พิกัดเฮงฮะหมอไก่จะพาไปที่ศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกของประเทศไทย
ที่นี่เขานิยมไปขอพรเรื่องอะไร

เทพเจ้ากวนอูนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และกล้าหาญค่ะ

ก็คือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับการขายที่ดินค่ะ
อธิษฐานแล้วนะคะตั้งจิตตั้งใจแล้ว

และตอนนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานค่ะ
ที่ศาลนี้นะคะถือว่าเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยคนพื้นที่ค่ะจะเรียกเจ้าพ่อกวนอูนะคะว่าอากงหรือว่าอาปาค่ะ
เพราะว่าคนในบริเวณแถวนี้นะคะเขาจะรู้สึกมีความผูกพันค่ะ
เหมือนกับท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ
โดยบุคคลภายนอกค่ะแต่ก่อนจะไม่รู้จัก
แต่ว่าตอนหลังนะคะเริ่มมีการตีแผ่ของสื่อค่ะ
ก็เลยทำให้บุคคลภายนอกนะคะเริ่มมีการหลั่งไหลนะคะ
เข้ามาขอพรอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วค่ะ
พอเราเดินเข้ามาด้านในนะคะโอ้โหก็จะรู้สึกถึงความเข้มขังของสารเจ้าแห่งนี้ค่ะ
และเจ้าพ่อกวนอูองค์แรกนะคะที่เราจะต้องมาทำการกราบไหว้ขอพรท่านค่ะ
ก็คือองค์นี้เลยนะคะเคล็ดลับการขอพรนี้นะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้คุณค่ะคุกเข่าลงไปต่อหน้าท่านแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นค่ะให้คุณค่ะทำการจับเท้าทั้งสองนะคะของท่าน
เอาหน้าผากนะคะชิดกับสิงนะคะบริเวณหน้าท้องของท่านค่ะ

หลังจากที่คุณนะคะอธิษฐานแล้วนะคะตั้งจิตตั้งใจแล้ว
รับรองว่าคำอธิษฐานของคุณค่ะจะสมหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เทพเจ้ากวนอูนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และกล้าหาญค่ะ
และเทวรูปองค์นี้นะคะเป็นเทวรูปองค์เดียวกับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ
ท่านจะมากราบไหว้บูชานะคะก่อนแล้วก็หลังจากที่ท่านจะออกรบค่ะ
สมมุติว่าคุณผู้ชมค่ะต้องการมาขอพรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า
ในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องของการค้าขายการเจรจานะคะ
มาขอพรจุดนี้นะคะรับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
และไฮไลท์เด็ดของเราในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับการขายที่ดินค่ะ
ลับนะคะเราต้องมีการเตรียมโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็เขียนข้อมูลเอาไว้ให้เรียบร้อยด้านหลังค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เรานำโฉนดที่ดินนะคะพับแบบนี้ค่ะอย่าพับให้โดนครุฑนะคะ
ให้เอาครุฑเนี่ยออกมาด้านนอกค่ะแล้วก็ให้เราทำการเสียบนะคะโฉนดที่ดินค่ะ
ลงไปที่เอวของท่านแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เราค่ะจับมือของท่านนะคะ
แล้วก็มองตาท่านแล้วก็สื่อจิตถึงท่านนะคะขอให้ที่ดินของเรานะคะ
ขายได้ในราคาที่เราต้องการค่ะ
หลังจากที่เราไหว้จบแล้วนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่ควรจะปฏิบัตินะคะ
นั่นก็คือการนำน้ำชาค่ะมาถวายนะคะถ้าสมมติว่าใครที่มาแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าจะไปเอาน้ำชามาจากที่ไหนค่ะก็ให้ไปที่
ร้านอากงอาม่าด้านหน้านะคะ สามารถไปขอน้ำชามาได้ค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่ขอไหว้ลาองค์เจ้าพ่อกวนอูก่อนนะคะ
ในวันนี้นะคะเราก็มาไหว้เจ้าพ่อกวนอูแบบครบถ้วนเต็มสูตรเลยนะคะ
และอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมตินะคะว่าใครค่ะ
ที่เกิดในราศีเมษแล้วก็ราศีตุลนะคะ
ขอแนะนำว่าให้มาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้เลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะมีความเกี่ยวข้องกับพระราหูในช่วงนี้
อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวคดีความความขัดแย้งนะคะ
ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้เจ้าพ่อกวนอูสักครั้งหนึ่ง
จะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อกวนอูได้นะคะ
ส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้สาธุ มีโอกาสนะใครอยากจะมาค้าขายเรื่องที่ดินเป็นนายหน้าสังหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปกันได้ศาลเจ้ากวนอูเขาขึ้นชื่อสาธุ